รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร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
เอาละครับชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์
หนึ่งชั่วโมงความเชื่อนะครับในรายการมูไนท์ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะถ้าเราดูทีวีกันมาตั้งแต่สมัย
คุณหนุ่มกับมดดำเด็ก เราจะเห็นเขาอยู่ในจอทีวีกันมาตลอดเลยอะ เออ
แล้วก็แบบว่าเป็นรายการที่แบบว่า รู้สึกว่าเฮ้ยชาวบ้านเชื่อชาวบ้านต้องดู
ทุกคนที่คนดูทีวีจะต้องดูเขา

นะจะบอกให้ นะจะบอกให้
เป็นใครไปไม่ได้นอกจากกับคุณคำรณหว่างหวังศรีฮะ
ครั้งหนึ่งผู้ชายคนนี้
เรียกได้ว่าเห็นพญานาคจะ

เพียงแค่ว่าเขาเปลี่ยนมาเชื่อว่า

จากชีวิตที่กำลังรุ่มดอน

มีอะไรแปลกเกิดขึ้นในชีวิตของเขามากมายฮะ

คุณคำรณหว่างหวังศรีครับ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

ตั้งแต่เขาเกิดมาเนี่ย มีน้ำตานะครับผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าร้องไห้จนคนที่บ้านเนี่ยตั้งชื่อว่า L L แอล แอ ลคือคือไม่รู้พ่อหรือแม่ จะได้ยินผมแอลแอลคือร้องออกมาไงเขาเลยตั้งชื่อว่าแอล แอ๋ว L โอ้ ก็คือเป็นเด็กร้องไห้ตลอดเวลา เพราะว่า ก่อนหน้านี้ พี่สาวผมเกิดมาคนที่สาม แล้วก็คือพ่อไป อือฮึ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
นี่ก็ไม่รู้จักวันเดือนปีเกิดตัวเอง ยังไงฮะ ถูกต้อง พอหายไปแล้วเนี่ยเขาจำได้ว่าเกิดปลายปีศูนย์
ก็เลยโมเมเอาว่าหนึ่งตุลา ศูนย์สาม ก็เลื่อนมาอีกปี เพราะฉะนั้นทุกอย่างจึงสมมุติหมดในตัวผม อื มอืม
แต่พี่คำรณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี
เพราะเกิดมาก็ไม่มีบ้าน
แต่ก็ยังหามุมคิดบวกได้เสมอ
บ้านน่ะมีแต่ไปตั้งในที่คนอื่น
เขาก็ไล่ตลอดไล่ให้ไปไล่ไป

มากับเพื่อนสองคนจะจุติลงมาสู่โลกมนุษย์
ผมบอกกับเพื่อนผมว่าผมจะไม่ไปเลือกเกิด
ในครอบครัวที่ร่ำรวย อยู่สวรรค์สบายแล้วไง เพราะ

เราจะได้รู้ว่าเออความยากจนเป็นยังไง
แล้วผมก็จุติลงมาในครอบครัวยากจน

และครอบครัวผมก็ ตุ้งตังก็ไม่มีนะ
นาล่มไม่มีนู่นก็ไปทำไร่ที่ชนบุรี

เขาเห็นว่าผมเรียนดีในช่วงเด็ก
ครูมาบอกพ่อผมว่าส่งเขาเถอะ
พี่น้องห้าคนไม่ได้เรียนหนังสือเลย

แต่พวกนั้นเรียนพวกปสี่ปหกปเจ็ด

พ่อก็ส่ง นี่ส่ง
แล้วพ่อกลัวที่ส่งไม่ไม่จบใช่ไหม

ถ้าถ้าพ่อส่งไม่จบให้น้าช่วยหน่อย

ในช่วงนั้นที่ผมสอบติดมหาวิทยาลัยแล้ว

ตอบไม่ได้คุณรู้ตัวนะ ไม่มีใคร
ความสุข ใช่ เอาหัวเราะสิครับ เออเออเออ เออเออเออสนุกไหมฮะ คุณคำรณเข้าสู่วงการทีวีได้ยังไงอะฮะ
ผมโชคดีที่ว่าได้ครูดีตอนที่เรียนประถมปลายนะฮะ ครูท่านให้เขียนเนี่ยสมุดบันทึกเนี่ย
ผมไปซื้อสมุดบันทึกมาเล่มหนึ่ง ขาวดำนะฮะแต่ผมเห็นพระธาตุดอยสุเทพเอ่อ
อะไรนะไอ้ที่ทะเลสาบน้อยพัทลุงพระบาทตากผ้าพวกนี้ผมเห็นหมดเลย
แล้วผมก็บอกว่าเอ๊ะทำไงผมจะไปตรงนี้ได้ผมจะไปตรงนั้นได้ตรงนี้ได้
อยากไปอะ ทั้งไม่ไม่รู้จะไปยังไงแต่ว่า ตั้งใจไปแล้วก็เลือกมองไง อืม อืม
ตอนจะสอบเข้ามหาลัยจะเรียนวิชาชีพอะไรเนาะที่มันจะไปอย่างนี้ได้
ก็บอกว่าน่าจะเป็นนักข่าวมันไปได้ ผมตั้งใจไว้นี่นะและไม่ทำงานติดติดโต๊ะติดอะไรเงี้ย
ก็พ่ออยากให้เป็นนักกฎหมายเป็นครูเป็นนายอำเภออะไรพวกนั้นนะนะแต่ว่าสอบไม่ติด
ไปสอบติดเอาสิ่งที่เราจะชอบคือสื่อมวลชนสื่อสารมวลชนแล้วก็เลยได้ เรียนในวิชาที่เราชอบ
คือ หนังสือพิมพ์ ภาควิชาการสื่อสารมวลชน ก็ก็เป็นนักข่าวอยู่กลับมาทำงานที่กรุงเทพนะฮะ
ประมาณสัก สามสี่ ปีเพราะเอิญผมโชคดีที่ได้มีโอกาสเดินทางบ่อย
ไปพบพี่น้องประชาชนแบบทั่วทุกที่แล้วมองว่ามีแต่คนยากไร้อะ
แล้วชาวบ้านนะเนาะ ผมเลยคิดว่าทำไมข่าวไม่ต้องเอาจากนายกออกมา อืม
ดารานักร้องคนมีโอกาสมาทุ่มให้ชาวบ้านดูทำไมไม่เอาเรื่องชาวบ้านทุ่มให้เขาดู
พอผมทำอย่างเงี้ย มันโดนไงฮะ คนส่วนยอดมีประมาณสักอ่าผมให้เต็มที่สิบล้าน
แต่ไอ้ฐานรากเนี่ย สามสิบสี่สิบล้าน ก็โดนเนี่ยโดนคนส่วนใหญ่
นั่นอะเหมือนจุดไฟให้ผมอะปึ๊บขึ้นไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เรียกได้ว่าถูกใจชาวบ้านกันทั้งประเทศเลย
กลายเป็นตอนนั้นคุณคำรณเนี่ยถือว่าเป็นนักข่าวที่ดังแล้วก็ประชาชนเนี่ย
ยังแพงอยู่เลย ครับเชื่อไหมว่าผมออกเทปสอง อ๋อเป็นนักร้องด้วย
ใช่ขึ้นเวทีแล้วก็เขียนหนังสือสองสองเล่มด้วยกันนะฮะ
แล้วก็ช่วงที่มีชื่อเสียงอะผมบอกงี้นะครับว่า
ผมต้องปั่นต้นฉบับวันละวันละเรื่องหนึ่งสัปดาห์ในปั่น

แล้วก็เครียดมากช่วงที่เรามีชื่อเสียง

ช่วงนั้นโอ้โห สะพัด

แต่ชีวิตเนี่ยจะต้องพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ
เพราะมีการเปลี่ยนแปลงของวงการโทรทัศน์เนี่ยแหละฮะ

แทบจะไม่เหลือเงินสักบาทด้วยซ้ำไป
ก็ถูกต้องผมต้องบอกงี้ครับว่า

ซึ่งเมื่อเราอายุมากขึ้นต้องใช้เงินออมใช่ไหมครับ
วันนี้เราไปเอาเงินอนาคตเงินออมของเราเนี่ย

ซึ่ง บางทีก่อนที่เงินจะออกเนี่ย

ไปยืมเพื่อนมาแล้วพอพอเงินที่เราทำอยู่เนี่ยมันออกมา

เพราะฉะนั้นก็รู้แล้วว่าวันนี้ถึงผมจะหัวเราะเนี่ย
แต่ผมไปมองข้างหลังแล้วเนี่ยมันเหว
เมื่อก่อนผมหัวเราะเนี่ยหัวเราะได้เต็มที่
แต่วันนี้หัวเราะไปบางทีก็เครียด
ครับแต่ว่าผมคิดหลักว่า
หัวเราะก็ตายเครียดก็ตาย

ใช่แล้วหัวเราะนะมันคือสนุกใช่ไหมพ่อบอกไว้

ใครจะไปเชื่อว่าคุณคำรณเนี่ย
ชื่อเสียงก็มี อยู่วงการโทรทัศน์เนี่ยมานานเหลือเกินอืม

ผมเป็นคนดังแต่ตังค์ไม่มี
คำว่าตังค์ไม่มีมันไม่มีขนาดไหนฮะ
ไม่มีขนาดไหนเหมือนอย่างที่บอกไปว่า
เมื่อตังค์ไม่มีเนี่ยคือผมผมก็ เอาเงิน

ทำอะไรหมดทั้งจริงแล้วเงินโอ้โหเมื่อก่อนหาได้เดือนเป็นล้าน
เอาไปทำอะไรหมดต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่า
จากเราเคยได้ค่าผลิตแล้วแล้วเราไม่ได้ไง
พอเราไม่ได้ปั๊บ เราต้องหาโฆษณาเอง
พอหาโฆษณาเองเราไม่มีไง ไม่มี

ก็เลยต้องไปเอาเงินจากอนาคตเอามาใช้มาหมุนเวียน ใช่ใช่
คือเราเนี่ยสำรองตัวเองอยู่แล้วว่า เราจะต้องมีเงินอยู่ข้างหลังเราก้อนหนึ่ง
ถ้าเราแก่ชะลาไปหรืออะไรอย่างนี้นะ
แต่ว่าณวันนี้พอเงินปัจจุบันมันหมดไป
ตามภาวะความเป็นไปของเศรษฐกิจเนี่ยนะ

ผมเนี่ยพยายามมองการออมตลอดเวลา
เอามาใส่วันละเส้นละเส้นเจ็ดวันเจ็ดเส้น

แต่ทุกเส้นเนี่ยมันเป็นนอนโรงจำนำหมด
แต่ว่าเมื่อวันไม่มีเราก็ใส่เชือกล่มได้
เอาไปเอาไปไปแต่พอพอมีมีขึ้นมานิดนึงเนี่ย

สัก เกือบหกไร่เนี่ย

ควรจะหาใครสักคนหนึ่งที่เขาเห็นว่า
เราแค่เอาทุนทุนมา
คือเอาเอาที่ดินไปแล้วขอผมขอทุนมาเพื่อ
เพื่อใช้ให้คล่องตัว ก็คือจะขายหรือจำนอง
ประมาณนั้นคนเราเนี่ยผมเข้าใจนะ
ยิ่ง ผมอยู่กับชาวบ้านจนๆน่ะ
ผมเข้าใจเวลาเขาไม่มีมันแค่ไหนอย่างไร
แล้วทำไมเขาจะต้องไปเป็นอาทยากร
เขาก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเวลาเราไม่มีเนี่ย

นอนฝันว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไง
บางทีนอนเอ๊ะแล้วมันจะมีเงินมาจากไหนยังไงเนี่ย
คือทางตันอะ มันทางตันหาหาทางไม่ได้อะ เหมือนใช่
เดือนบางเดือนที่บอกไม่มีตังค์สักบาทเลย
มันมีแต่เอาไปใช้ดั่งใจต้องการไม่ได้

ยืมไหม หยิบยืม มี
ครูผมสอนไว้สองอย่างว่า อย่าเสียเรื่องผู้หญิง อย่าเสียเรื่องเงิน
เพราะฉะนั้นเงินจะมีหรือไม่มีเนี่ยผมจะต้องไม่ทำร้ายตัวเอง

ทุกวันนี้เราใช้รถบริษัท รถส่วนตัวไม่มี
ไม่มีและบางทีผมก็ใช้วิธีว่า ไปหารถจากบริษัทน่ะ มาวิ่งโฆษณาให้เขา
อืม เนี่ย เราทำอย่างนี้ เพื่อเพื่อให้ให้มันอยู่รอด

ท่านผู้ชมฮะคุณคำรณเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นพิธีกรที่ได้ลงพื้นที่เราเชื่อว่า
ทุกจังหวัดคุณเคยไปมาครบหมดแล้วเนอะ
ครบหมดแล้วครับ คุณจำได้ไหมฮะ คำถามหนึ่งที่คนมักจะถามกันตลอดเวลา
ไหนล่ะพญานาคไหนล่ะพญานาคแต่คุณคำรณ คุณบอกคุณเนี่ยแหละ
เคยเห็นพญานาคตัวเป็นเป็นกับ ผมเห็นแต่ผมไม่เชื่อว่านั่นคือพญานาค
อาจารย์คนนี้เป็นคนบอกว่าคุณต้องรับพญานาค
ใช่อาจารย์อาจารย์บอกงี้นะว่าผมไปเห็นพญานาคมาเนี่ย
แต่ผมไม่เชื่อไงผมเห็นน้ำมันยกตัวขึ้น

ขนาดตึกไม่ต่ำกว่า สองสาม ชั้น
นี่นะฮะที่วงกลมแดงนี่คุณผู้ชม อ่า
นิดเดียวแต่ถามว่าผมเห็นไหมว่าใต้น้ำเป็นอะไร

เด็กผู้หญิงพูดว่าพญานาคเพิ่นอารมณ์ศิลป์

คนเราใจร้อนให้ท่องพุทโธเอา
แล้วเด็กคนนั้นก็หายไป

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
เชื่อได้ว่าหลายคนที่ดูทีวีอยู่วันนี้ดูรายการของเราอยู่เนี่ย

รู้จักคุณคำรณมาตั้งนานนานนานแล้ว
ไม่เคยคิดว่าชีวิตเนี่ยจากจุดสูงสุด
เรียกว่ามีอิทธิพลในสื่อสูงมากดิ่งลงมาขนาดนี้
ถามจริงชีวิตตอนนั้นรับมือกับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ยังไงฮะ
ผมมองถึงในอดีตผมจะมีชื่อเสียงยังไงนะ
ผมไม่เคยคิดว่า ผมคือคนมีชื่อเสียงผมคือ คืออะไรคนที่หนึ่ง

ใช่ เป็นเป็นอย่างนั้นนะครับ
แล้วเวลาไปไปเจอคนเนี่ย ผมไม่อยากให้มามองผมว่า

ใช่แต่ว่าเวลาไปกินอาหารเหมือนกันผมจะหลบไปกินร้านที่ไม่อร่อย

ร้านอร่อยคนไปเยอะ เราก็หลบไปกินที่ ที่คนไม่มี
ผมถามอย่างนี้เห็นบอกเป็นโรคซึมเศร้าเลยนะครับ
ตอนที่แบบว่าชีวิตเริ่มตกต่ำเนี่ย
ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าเวลานอนมันคิดว่าเราจะอยู่ยังไง
เราจะเป็นยังไงต่อไปแล้วถ้าเรา ล้มฮวบไปเนี่ยคน
ข้างก็คือครอบครัวเราจะอยู่ยังไงเราคิดหนัก
แต่ถามว่าถ้าเราไปมัวคิดอยู่อย่างนั้นแล้วเกิดเป็นบ้าไปอะไรขึ้นมา

นั่นน่ะสิฮะ ก็ยิ่งไปใหญ่
หรือเราไปซึมเศร้าคิดตัดช่องน้อยแต่พอตัวยิ่งไปใหญ่
จะเหมือนกับที่อดีตคือพ่อผม

คุณพ่อลั่นวาจาไว้ว่าถ้าเจ็บป่วยขึ้นมา
จะไม่ให้ใครมาอุ้มเข้าห้องน้ำหรือพาไปนู่นไปนี่

คนที่มีชื่อเสียงระดับประเทศนะ
ไม่ยกชื่อท่านแล้วท่านบอกว่าพ่อผมคิดถูก
ผมก็โมโหแกเอ๊ะ คนฆ่าตัวตายคิดถูกเหรอ
แต่แกบอกตอนท้ายขมวดปมว่าเขาคิดถูก

เขาคิดถูกในกลุ่มคนส่วนน้อย
ที่ไม่อยากจะเป็นภาระใครแล้วก็ไป
แต่เราเนี่ยคนส่วนใหญ่เขาไม่คิดอย่างนั้นไง

แต่เราจะเป็นอย่างนั้นเหรออย่างพ่อเดินไปไม่ใช่

คนในโลกนี้ หกพัน หกพัน ล้าน เจ็ดพัน ล้านคนเนี่ย
ถามว่ามีใครฆ่าตัวตายถึงเป็นพันล้านคนไหม

คนส่วนใหญ่เกิดมาเพื่อรับกรรม
เราก็สนองสิ่งที่เราทำมาตรงนี้

เมื่อเราสูญเสียบุปการีไป

หรือเขามาปรากฏตัวให้เห็นบ้างไหมฮะ
ผมอยากให้พ่อผมมานั่งรถอยู่กับผม
เวลาผมขับไปไหนนะไม่มา
ผมอยากจะได้ยินเสียงรองเท้าแตะของพ่อ

แต่วันที่พ่อตายแล้วตายไปแล้ว

แต่มันมีอยู่วันหนึ่ง
พ่อตายไม่กี่วันก็มาเข้าฝันผมบอกว่า

ผมไม่พร้อมจะบวชก็บอกน้องชายให้บวช

ตอนที่น้องชายกำลังจะเป็นพระอยู่ในโบสถ์
ผมก็ได้กลิ่น

สิ่งที่พ่อมาบอกว่า

คุณพ่อเสียไปนานแค่ไหนแล้วฮะ

กว่าปีแล้วสิบกว่าปี ไปปลายแล้ว
นั่นเป็นครั้งเดียวที่เคยฝันว่าคุณพ่ออยากให้บวช
มาเมื่อในช่วงที่ผมกำลังเครียด

แต่ผมรู้ว่านั่นคือพ่อผม

พ่อ ว่าหน้าตาเป็นยังไงก็
เหมือนกับเกษตรกรทั่วไปพ่อเป็นชาวไร่นะ
โขกหัวใส่เสื้อเกษตรกรน่ะนะ
นั่นแหละผมเห็นอีกครั้งหนึ่ง
แล้ว แล้วก่อนหน้านี้
ผมมีโอกาสได้รู้จัก อาจารย์ท่านหนึ่ง
คือดรไพโรธรื่นวิชา
เพราะเห็นอาจารย์เนี่ยชอบเขียนยัน

คือไม่ใช่เป็นนักเขียนนะ
แต่ท่าน ไปไปนั่งแล้วฝันเห็นพระอาจารย์ธรรมโชติ
ก็ ลุกขึ้นมาเขียนยันได้ไปครอบครู
ผมก็ถามว่าผมเชื่อไหมผมไม่เชื่อ
ผมเทสตัวเองตลอดเวลา

แล้วปรากฏว่าอาจารย์ท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะฮะ
อาจารย์พูดในสิ่งที่ผมประทับใจคืออาจารย์บอกว่า

เขาไม่ได้เชื่ออาจารย์เขาไม่ได้เชื่อว่าเออ
อาจารย์นี่คือสุดยอดเขาไม่ได้เชื่อ
แต่เขาเชื่อในสิ่งที่อาจารย์เขียนลงไป
มันเป็นยันมันเป็นพระคาถาที่สุดยอดในอดีต
บรรพบุรุษเราจะออกรบจะอะไรต่ออะไรจะทำมาค้า

อาจารย์บอก เขาไม่ได้ชื่ออาจารย์

อาจารย์คนนี้เป็นคนบอกว่าคุณต้องรับพญานาค
ใช่อาจารย์อาจารย์บอกงี้นะว่าผมไปเห็นพญานาคมาเนี่ย

ครั้งหนึ่งข่าวนี้ดังมากอยู่ในไทยรัฐ

เป็นคลิปที่คุณไปจังหวัด

ล่องเรือกันที่บึงหนองหานของสกลนคร
บึงบึงหาบึงหนองหาน
ซึ่งเขาเชื่อเป็นดินแดนพญานาคที่สกลนครเนี่ย
ปรากฏตอนนั้นมีข่าวทั่วไปเลยว่าพญานาคมาใกล้มาใกล้กับ มาว่ายน้ำอยู่

เราไปดูคลิปนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งฮะ

ผมกับทีมงานอีกประมาณสักเจ็ดคน

แล้วก็รองนายกอบจอีกท่านหนึ่ง

เราก็ไปกันตอนที่ห้าโมงเย็น
ผมไม่รู้ว่าเขาห้ามพูดเรื่องตำนานผาแดงนางไอ

ก็ไปคุยไง ถามคนนู้นคนนี้เออผาแดงนางไอเป็นยังไงอะไรต่ออะไรเงี้ย
คือเพิ่งรู้ถ้าสมมุติคุณมาสถานที่แห่งนี้
อย่าพูดเรื่องนี้ห้ามพูดเรื่องที่เขาเล่ากันมา

ผมไม่รู้ไงครับผมก็คุยคุยสักพักหนึ่งนะครับ
สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่าห่างไปประมาณสักกิโลหนึ่ง

ขนาดตึกไม่ต่ำกว่า สองสาม ชั้น
โอ้

ทีนี้ผมถามว่าพวกนั้นเห็นไหมที่ไปกันเจ็ดแปดคน

น้องหานไม่เห็น แต่ผมไม่ได้คิดว่านั่นคือพญานาค
เพราะก่อนที่ผมจะไปที่บึงหนองหาน
ผมไปดูซึนามิถล่มทั่วประเทศมาก่อนไง
ถล่มภาคใต้ถล่มญี่ปุ่น หรือแม้ถล่มทั่วโลกอะเราจะ

ผมก็บอกว่าเฮ้ยนั่น คลื่น สึนามิเล่นงานเราหรือเปล่าผม นั่นมัน สึนามิ
ผมมองไปอย่างนี้ผมคิดว่าเฮ้ยซึนามิหรือเปล่า
แต่มันอยู่ไกลถึงกิโลหนึ่งอะ
ตอนนั้นไม่มีใครเห็นอย่างผมเห็นไง
เสร็จแล้วคลื่นนี้มันก็มา มันมาอย่างเงี้ยเนอะ
เรือเราจอดอยู่อย่างนี้เรือเราจอดขวางอย่างนี้นะฮะ
พวกเราอยู่บนเรือกันเนี่ยเจ็ดแปดเก้าคนเนี่ย

แต่พอมันมาเนี่ยมันมาอย่างนี้มาอย่างนี้

ความสูงมันลดลงไปลดลงไปลดลงไป
เรือเราอยู่นี่แล้วประมาณตรงนี้ห่างจากเราสัก สามเมตร
คลื่นปกติ มันมาจากเรือใช่ไหมฮะ
อันนี้ไม่มีเรือเลยมามามันก็ต้องชนเรือเราแล้วไปใช่ไหมคลื่น ถูก

มันมาหยุดอยู่ตรงนั้นหยุดอยู่ตรงนั้น
แล้วไม่มาอย่างนี้ แล้วอย่างนี้สิฮะ
คือเป็นอย่างนี้เลยเพื่อเหมือนเลื้อยอย่างนี้
เลื้อยเลื้อยอย่าง นี้เลื้อย โชว์เลื้อยโชว์อย่างนี้ ขึ้นลงเออ
ไอ้ตรงสูงสูงไม่มีใครถ่ายได้ทุกคนตะลึงหมด
แม้แต่ช่างภาพของผมยังถ่ายไม่เป็นตัว
เพราะเขาไม่รู้เรื่องพญานาคผาแดงนางไอเขาไม่รู้
ถ่ายไปเป็นแต่นี่ช่างภาพอีกอีกช่องหนึ่งถ่ายไว้ได้
ถ่ายไว้ได้แต่ว่าที่เห็นนั่นน่ะมันน้อยแล้ว
เหตุการณ์ที่เราดูเนี่ยนะฮะ ผมขอดูอีกนิดนึง นิดเดียว

อ่านิดเดียวแต่ถามว่า ผมเห็นไหมว่าใต้น้ำเป็นอะไร
เห็นไหม ไม่เห็นไม่เห็นไงแต่เห็นน้ำมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้

อยู่ข้างใต้เออ อยู่ข้างใน ผมคิดว่านั่นคือปลาฝูงหนึ่ง
ก็ยังไม่เชื่อเป็นพญานาค ไม่เชื่อ
เดี๋ยวก่อนนะผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่บนเรือที่คุณคุย
เขาบอกว่านี่พญานาคเพราะคนพื้นที่
มีช่างภาพช่องนึงเนี่ย เขาบอกพี่คำรณผมเอาขอไอ้ตรงเนี้ยนะ
แล้วคนที่หนองหานอะเขาบอกไหมว่าไง
ขึ้นเรือมา มีผู้ชายคนหนึ่งนะมาพูดกับทีมงานผมว่าเป็นไงล่ะ
บึงน้องหาน เหมือนเขาเขารู้ว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้น
แสดงปฏิหารอะไรขึ้น นะแต่เราก็ไม่ตอบอะไรเขาหรอกครับ อืม
และผมนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับทางจังหวัด
อืมมีหลายคนพูดว่านี่คือพญานาคแสดงปฏิหาร
จังหวัดตอนนั้นท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครท่านก็จัดบวงสรวงเลย
จัดบวงสรวงให้ให้พญานาค ผม
ลงเรือตอนเที่ยงวัน เพื่อ ไปหาพญานาค ไปดูอีกทีว่าใช่เปล่า
ณตอนนั้นเชื่อไหมฮะ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ผมก็ไปหาพญานาค
ถ่ายกันจนหมด ก็ไม่ได้ แล้ว ไม่มีแล้วขึ้นมาถามเด็กคนหนึ่งอะ ไม่มี
เด็กผู้หญิงตัวเล็กซึ่งเราก็ไม่เชื่อว่าเขาน่าจะพูดได้ขนาดนั้น
เด็กผู้หญิงพูดว่า พญานาคเพิ่นอารมณ์ศิลป์
เพื่อนไม่ขึ้นหรอก คนเราใจร้อน อะไรเงี้ยนะ
ให้ท่องพุทธโธเอา อืม เออแล้วเด็กคนนั้นก็หายไป
หายไปไหนเดินหายไป คงเดินหายไป หมายถึงเป็นเด็กผู้หญิงลักษณะการแต่งตัวเด็กผู้หญิงคน
เด็กสูงแค่นี้เด็กนักเรียนแต่งชุดเหมือนเด็กชาวบ้านนะฮะ
สึนามิจะเล่นงานเราแล้ว คนที่เห็นด้วยตอนนั้นมีกี่คนฮะ

แต่ทุกคนอาจจะมาเห็นตอนมันมาใกล้แล้ว
อ๋อคุณเห็นตอนเป็นสองสามชั้นอยู่คนเดียว
ใช่แต่ผมก็ไม่ปรีปากบอกใครผมตกใจไง
ผมว่าเฮ้ยนั่นตายแล้วพวกเราจะไปกันรอดไหมเนี่ย
แล้วมันตะลึงอะผมตะลึงจนผมพูดอะไรไม่ออก
ซึ่งถ้าสมมุติตามความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคชาวอีสาน
ณจุดน้องหานแห่งนี้เป็นจุดหนึ่งที่เชื่อมโยงหลายจังหวัด
ของอีสานตอนบนถูกต้องไหมฮะใหญ่เหลือเกิน
แล้วก็เป็นที่อยู่ของพญานาค เขาเชื่อกันอย่างนั้น
แต่คุณบอกคุณไม่เชื่อหรอกนั่นพญานาค
แต่จุดเริ่มต้นคือตั้งแต่คุณมาเจออาจารย์คนนี้เขา
คุณต้องเชื่อพญานาคและต้องเชื่อด้วยว่าพญานาคมีจริงและมีชีวิต
มีชีวิต หรือไม่ ผมคงบอกไม่ได้
ต้องย้อนอย่างนี้ครับว่าทำไมพญานาคอยู่คู่กับสถาบันพุทธศาสนา
ที่ตามตำนานก็ก็บอกว่านาค แปลงกายเป็นมนุษย์จะมาขอบวช
แต่พุทธเจ้าจับได้ว่า เป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ให้บวช
นาคก็ขอว่าขอไปร่วมอยู่ในพุทธศาสนาขอไปร่วมอยู่ในทุกสิ่ง

ฉะนั้นเมื่อเดรัจฉานยังศรัทธาพุทธเจ้า
แล้วเราเป็นมนุษย์ เราทำอย่างนาคได้ไหมล่ะ
อาจารย์เนี่ยนะฮะมาบอกเหตุผลอะไรไหม

ว่าทำไมเราถึงต้องต้องรับพญานาคอะ
คืออาจารย์บอกว่า คนในประเทศเนี้ย หกสิบกว่าล้านคน
ถามว่ามีใครเคยเห็นปรากฏการณ์อย่างนี้บ้าง
ปรากฏการแสดงตัว อ่า ของพญานาค
ที่ผมไม่เชื่อแต่ผมเห็น
อาจารย์บอกว่านั่นแหละ เขาต้องการมาแสดงปฏิหารให้เราเห็น
พอคุณเห็นว่าคุณได้ชมบารมีของพญานาค
ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งซึ่งทำให้อาจารย์ที่คุณนับถือเนี่ยนะฮะ
บอกให้คุณบูชาพญานาคตอนนี้บูชาหรือยัง
ตอนนี้บูชาแล้ว บูชาแล้วโดยที่ผมบอกว่า
ผมเมื่อก่อนนี้ผมได้ครุฑมาครุฑใหญ่
ผมก็เลยเอาคุดมาให้อาจารย์เพราะว่าผมคิดว่าคุดไม่เหมาะกับผม
แล้วผมชีวิตผมก็ที่ว่าเนี่ย
มันตกลงตกตกตกตกตกตกตกลงมาเรื่อยแต่ว่า
ผมก็มาบูชาพญานาคอาจารย์บอกว่ารับ
รับเขาซะ เขามาหาเราแล้วนะรับเขาซะ
รับแล้วชีวิตคุณจะพลิกผันชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลง
ว่าเอ้ยทำไมผมเป็นอย่างนี้ เอออาจารย์มาชี้ทางให้อะ
ก็ลองดูหน่อย อะ ใช่
จุดเริ่มต้นก็เริ่มกลับมาบูชาพญานาคแล้วล่ะ

อาจารย์ดรไพโรจน์

ท่านมาปรากฏกายให้ให้เราเห็นเนี่ย

ตอนนั้นอาจารย์คุณเขาให้สิ่งของสิ่งหนึ่งติดตัวคุณมาคืออะไรฮะ

นะครับซึ่งอาจารย์มีลูกศิษย์ลูกหาตรงเนี้ย

ทุกวันนี้ก็เลยห้อยพญานาคซะเลย
จากไม่เคยเชื่อไม่เคยเชื่อก็เลยเชื่อเรื่องพญานาคซะเลย

พญานาคมาปรากฏตัวให้เห็นแล้วคุณยังไม่เชื่อเลย
ใช่แต่แต่

มันเหมือนเป็นใบเบิกทางชีวิต

หลังจากที่คุณเชื่อเรื่องพญานาคแล้ว

ชีวิตคนเราจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ

แม้แต่ในศาสนาพุทธยังมีเนี่ยนะ

เรื่องงานนั้นคือยอดปรารถนาของผม

แต่วันนี้ก่อนเข้ามาห้องส่งเนี่ย

ผมไม่ได้บอกว่ามันพลิกจากนี้เป็นงี้

งานนั้นงานนี้งานนี้งานนั้น

จากที่มันเคยมืดอยู่หาทางออกไม่ได้

ณวันนี้เชื่อไหมครับว่าพญานาคมีจริง

ถ้าผมได้รับเขามาในชีวิตผม

จากที่ไม่เคยเชื่อมาตั้งแต่เด็กจนโต

ถ้าเราบูชาพร้อมกับความเชื่อสติและความศรัทธา
บางสิ่งเกิดขึ้นกับชีวิตเราก็ได้ ของเหล่านี้บางทีไม่ใช่การันตีว่าอย่างที่คุณคำรณบอกไม่ใช่อุ้ยพลิกหน้ามือเป็นหลังมือถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมันก็ไม่ใช่

นิดนึง ความเชื่อ เชื่อแล้วก็ต้องทำดีเชื่อแล้วต้องทำงาน
ไม่ว่าเชื่อแล้วไปทำชั่ว มันคงไม่ใช่
เราทำดีมาอดีตเราก็ทำดีให้หนักขึ้น
เราทำงานมาแต่อดีตเราก็ทำให้มันหนักขึ้น
ขอบคุณจริงครับสำหรับคุณคำรณหว่างหวังศรีครับ

ช่วงหน้ามูขั้นเทพวันนี้เด็ดเด็ดมูแบบเด็ดเด็ดมูแบบปังปังจะเป็นอะไร

กลางเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับใกล้จะถึงสิ้นปี
อยากรู้เรื่องดีว่าราศีไหนดวงดีด้านไหนบ้างนะครับ
แบบเด่นดีเลยนะอาจารย์

ผ่านจุดตายไปแล้วตั้งแต่ตุลาคม

หลังจากนี้ราศีมีนจะเป็นยังไงบ้าง
รู้ด้วยว่าผ่านจุดตายรู้ได้ยังไงอะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ มูให้สุดกับมูขั้นเทพ และแน่นอนตามคำรอคอยเรามาร่วมเช็คดวงชะตาไปกับมูขั้นเทพ
ขอต้อนรับมูขั้นเทพครับอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศ

สวัสดีท่านผู้ชมครับ คิดถึงอาจารย์เลย นะครับ

กลางเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับใกล้จะถึงสิ้นปี
อยากให้อาจารย์เนี่ยนะให้กำลังใจคุณผู้ชมหน่อย
อยากรู้เรื่องดีๆว่าราศีไหนดวงดีด้านไหนบ้างนะฮะ

เรามาเริ่มกันที่ราศีดวงเมืองของเราเลยดีกว่า ดี
ราศีเมษตลอดนี้พฤศจิกายนละเดือนหน้าก็สิ้นปีแล้ว อืม
ราศีเมษ ผ่านมาเป็นยังไงแล้วหลังจากนี้จะมีอะไรเด่น
เราได้พูดคุยไปแล้วในตอนหนึ่งว่าราศีเมษตั้งแต่ตุลาคมจะมีเรื่องผิดพลาด
เพราะฉะนั้นถ้าราศีเมษที่เป็นแฟนรายการมูไนท์เนี่ยรู้แล้วตั้งสติ
จะมีสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
คืองานใหม่ คือจะมีโอกาสในงานใหม่ที่เป็นการเริ่มต้น
แล้วอย่าลังเลลุยในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย และไม่ใช่การหลอกลวงดูและไม่ได้หลอกลวง อืม
ประสบความสำเร็จ แล้วก็จะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่
นี่คือข้อเด่นของเขาเลย เด่นเลยส่งท้ายปี เก่าต้อนรับปีใหม่เป็นจังหวะที่ดี อืม
เพราะฉะนั้นค่อยดูนะ ว่าดวงเมืองกับดวงคนมันสัมพันธ์กัน
ในช่วงปลายปีนี้ต่อต้นปีสองพันหกสิบสองเนี่ย จะมีเรื่องที่เป็นมงคลเกิดขึ้นในแผ่นดินมากมาย
ในหลายสิ่งหลายอย่าง เท่ากับสิ่งที่เป็นมงคลนั้น
จะเป็นส่วนร่วมเฉลิมฉลองดวงชะตาชีวิตของชาวราศีเมษด้วย
เพราะฉะนั้นราศีเมษสิ้นปีคุณอย่ามัวแต่ไปท้อแท้อยู่

จะมีอะไรใหม่ถ้าจะต้องเปลี่ยนงานก็จะดี
งานจะมีแอคชั่นที่ใหม่เกิดขึ้น

บ้านเมืองเราเนี่ยเราไม่อยู่ด้วยตัวเราเพียงคนเดียวนะ
คุณอยู่ในแผ่นดินนี้แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์
มีพระบารมีของพระกษัตริย์มีพระบารมีของพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
ในขณะนี้แผ่นดินเรากำลังเป็นแผ่นดินใหม่ที่เป็นมงคลในวาระแห่งการเฉลิมฉลอง
เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดสิ่งใหม่ในเรื่องของการเลือกตั้ง
เพราะฉะนั้นแปลว่านี่คือโอกาสและความหวัง
ชาวราศีเมษจึงอย่าขาดกำลังใจอย่าขาดความหวังแล้วก็ลงมือทำ
งานที่ทำอยู่จะเกิดปฏิหาร
ต่อไปกันเลยดีกว่าครับพี่หนุ่มคือราศี พฤศพเมถุนกรกฎ
เอาอย่างนี้เลยเรียงกันแบบนี้เลยสามราศีนี้เป็นยังไงครับ

ราศีพฤศพเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่า
ตั้งแต่วันที่หกตุลาคมดาวพระพฤหัสบดีโคจรมะเร็งชะตาเกิด
แปลว่าชาวราศีพฤศพ จะมีโอกาสรวยลืมตาอ้าปากได้
ความรักที่ห่างเหินกลับมาใกล้ชิดสนิทสนม
มีโอกาสลงเอยสมหวังในความรักส่งท้ายปีเก่า

แปลว่าคนเกิดราศีพฤศพตั้งตัวได้ รวย
อะไรที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ ไม่ดีจะดีเกือบดี
ปีสองร้อยหกสิบสองส่งท้ายปีเก่าปีหกหนึ่งต่อปีสองร้อยหกสิบสอง

ราศีมิถุนเนี่ยดาวเสาเล็งชะตาอยู่
แล้วก็ลาหูก็กำลังจะเข้ามาสู่เรือนการเงิน

เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนจะต้องระวังสองเรื่อง
ก็คือหนึ่งในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ

พอเข้าเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้ว
ราหูจะมาทับเรือนชะตาเกิด

ราหูกับเสาก็จะจ๊ะเอกัน

ในชนะสาพระราหูจรต้องพระสารา

ราศีกรกฎในขณะที่ราหูทัพ

จากปีที่ผ่านมาจนถึงตุลาคม
หลังตุลาคมมาเนี่ยดีขึ้นมาต่อเนื่อง
แปลว่าจากนี้จะมีแต่เรื่องดี
และใครก็ตามทีที่เกิดราศีกรกฎ
ถ้ามันร้ายมันตายมันเจ็บมันป่วย
สูญเสียเลิกลามันจบไปแล้ว

คือถ้ามันเกิดมันเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณก่อนกลางปีที่ผ่านมาแล้ว

คุณหนุ่มเข้าใจไหมบางเรื่องบางอย่างเราอยู่กับมันจนคุ้น

คือตอนที่ราหูเข้าราศีกรกฎนะผมเป็นคนทักพี่หนุ่มเองว่า

ดวงชะตาราหูทัพนะต้องป่วยต้องเจ็บต้องตาย
ต้องสูญเสียต้องพัดภาคแต่ตอนนั้นผมทักคุณหนุ่มว่าไง
คุณหนุ่มดวงชะตาราศีกรกฎคุณหนุ่มมีเกณฑ์เปลี่ยนงานย้ายบริษัท
เริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอย่าง
แล้วถ้าเกิดทำวงการบันเทิงราหูคือมายา

ใช่หรือไม่ คุณอย่างนี้ใช่ไหม แล้วจริงไหม ก็ถึงบอกอยากให้ จริง แล้วจริงหมดเลย ทุกอย่างเป๊ะหมดเลย เป๊ะหมดเลยอันนี้

มันไม่ใช่ว่าแค่จริงในเรื่องที่ทำมันลากเลือดนะเหนื่อยมาก
แล้วบางเรื่องเหมือนจะได้เงินไม่คุ้มแต่ก็ทำไม่ได้ทำอย่างโง่
แต่ทำเพราะเห็นแล้วว่ามันคือความสามารถมันคือความถนัด
แล้วเราก็อายุยังอยู่ในกำลังที่จะทำได้ล้วนเป็นฐานหมดเลย
เพราะฉะนั้น พอหลังจากผ่านพ้นเข้ากุมภาพันธ์ปีสองร้อยหกสิบ
คนยุคเก่าทั้งหมด เมื่อลาหูเปลี่ยนคนยุคเก่าทั้งหมดที่เคยมีเคยยืนเคยนั่ง
เขาก็ต้องหลุดไปตายไปจบไป พี่หนุ่มหรือชาวราศีกรกฎ
ก็เป็นตัวแทนทันทีที่จะรุ่งโรดต่อไปฟันทง

และเราผ่านไปแล้วสี่ราศี มาอีกครับตอนนี้เรายังเหลือสิงห์ กันตุล
สิงห์กันตุลเอาละพฤศจิกายนแล้ว จะเป็นยังไง สิงห์เป็นยังไง
ราศีสิงศ์ เวลานี้เนี่ยเป็นเวลาของชาวราศีสิงศ์ที่กำลังเริ่มต้นในหลายอย่าง
เพราะว่าหลังจากตุลาคมคืออย่างนี้ก่อนหน้านี้มาหนึ่งปี
คือก่อนตุลาคมดาวพระรหัสบดีโยกหน้าชาวราศีสิงศ์
ส่งผลให้อะไรจะดีก็ยังไม่ดีเห็นอยู่ข้างหน้าคว้าไม่ได้
หวังก็ไม่เป็นไปมันเหมือนกับพลิกล็อกเปลี่ยนแปลงไม่ลงล็อกในหลายอย่าง
ความรักก็เหมือนจะคอนโทรได้แต่บางทีเราก็ต้องมาเจ็บใจเพราะหลงมัน
อาจารย์ฆ่าหนูให้ตายดีกว่า เห็นไหมล่ะ
มันเกี่ยวอะไรที่ราศีสิงศ์มันเกี่ยวอะไรกับคุณมดดำ เขาสิงเขาสิง
พอหลังจากเข้าวันที่หกตุลาคมที่ผ่านมา ถ้ารู้ล่วงหน้าก็ตั้ง ตัวได้อืม
สิ่งต่างจะเปลี่ยนแปลงไปจะเป็นเจ้าพญานางพญาหรืออะไรก็จะเป็นไป
เพราะเหตุผลว่าดาวพระราชดียกเข้าสู่ราศีพิจิกเป็นสี่กับดวงชะตา
สิงห์นับหนึ่งกันนับสองตุลนับสามพิจิกนับสี่ดาวพฤษฎีเข้าสู่ราศีพิจิกในหกตุลาคมและอยู่ไป หนึ่งปี เออ
เป็นสี่กับดวงชะตามีเกณฑ์ทางโหรศาสตร์เก่าไว้ว่า
อันหนึ่งจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลักษณ์พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จาก
เจริญยิ่งยศนา จะมียศมีตำแหน่งหน้าที่การเงินคนจะมาสยบอยู่แทบเท้า โอเค
ราศีกัน ราศีกันเนี่ยในดวงชะตาเนี่ยนะ คือชาวราศีกันอาจารย์ก็ไม่เข้าใจนะ
คือชาวราศีกันเนี่ย มันเจอเหตุเพศภัยเมื่อประมาณสี่ปีที่ผ่านมา
ด้วยว่าราหูทัพชะตาและลาหูทัพชะตาเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ย
มันไม่เหมือนกับคุณหนุ่มกัญชัยที่อยู่ราศีกรกฎหรือท่านผู้ชมที่อยู่ราศีกรกฎนะ
เพราะราศีกันมีดาวประจำตัวคือดาวพุธ พุธกับราหูเป็นมิตรหรือศัตรูต่อ

ทิตย์เป็นมิตรกับครูจันโฉมตูพุทธดงเยาจันกับพุทธมิตร
ผิดอังคารพุธอันตภัณฑ์วิวาทลาหูพุธกับอังคารไม่ถูกกัน
เกิดราศีกันมีดาวพุทธเป็นดาวประจำตัว

ถูกราหูมาทับ เจ้าเรือนชะตาของราศีกรกฎคือพระจันทร์
ลาหูกับจันทร์เนี่ยเป็นคู่สมพล

เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีกันที่ผ่านมา

หลังจากนี้ เพราะฉะนั้น

ดาวพฤษฎีเข้าสู่เรือนการเงินมันน่าจะดี

เพราะคุณบ่มีไกด์
กุศลเก่าไม่เคยสร้าง

มันจึงไม่มีอะไรมาเกื้อกูลหนุนเนื่อง
หมอแบ๋อาจารย์กำลังสื่อสารว่า

ที่ผ่านมา เกือบจะดีเห็นจะได้ยังไม่ได้ แต่หลังจากนี้ แต่มีความหวังได้แต่พอเข้าเดือนตุลาคมปีสองพันหกสิบสองไปแล้ว
ไม่ใช่ปีหกสอง ชีวิตรุ่งโรจน์เลย อ๋อปีหน้าปีหน้า

ราศีตุลที่เขาบอกดีนักดีนะจะดียังไง
ดาวพฤษฎีโคจรเข้าสู่เรือนการเงิน
ตั้งแต่วันที่หกตุลาคมที่ผ่านมา
และอยู่ไปจนถึงตุลาคมของปีสองพันหกสิบ
ประคับประคองส่งเสริมและหนุนเนื่อง
ในเรือนการเงินให้สำเร็จสมปรารถนา
แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา
สมสนองดังปรารถนาในทุกประการ
อยากกินอยากมีอยากได้อะไรสมปรารถนา
เป็นโอกาสที่ดีของชาวราศีตุลในรอบสิบสองปี
เพราะฉะนั้นแล้วก็เหลือพิจิกธนูมังกรกุม

พิจิกดวงชะตาตอนนี้ถูกดาวพระพฤหัสบดีโคจรทัพราศี
แปลว่าสิ่งดีจะเกิดขึ้นสำเร็จสมปรารถนา
ให้ติดตามดูพี่ม้าออนภา
พี่เบิร์ดทงชัยนั้นหนาดวงชะตาจะเป็นอย่างไร

พิจิกพิจิกมันมีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง

คือราศีพฤศพพิจิกกับพฤศพตรงข้าม
ดูซิว่าหลังหกตุลาคมที่ผ่านมา

ในมุมตรงกันข้ามกับราศีพฤศพคือพิจิก

ก็หายป่วยเจ็บก็หายเจ็บ
มีโชคลาภมีเงินตาสำเร็จสมปรารถนา

เป็นเวลาที่ดีเป็นมงคลชัยของชาวราศีพิจิก

ต่อไปเราต่อกันที่ราศีธนู

เซ็งทุกข์ถูกเตะโด่ง

เตะโด่งไปทำงานในแดนไกล
ในต่างประเทศในต่างที่ต่างถิ่น
หรืออยู่ในเมืองไทยแต่ไปที่นู่นทีที่นี่ที
เป็นพวกสับขาหลอกหรือสับขาเล่น

ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
คนเกิดราศีธนูเนี่ยยังอยู่ในสภาพไม่แตกต่างจากเดิม

ราศีธนูถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นที่เกื้อกูลจะหนุนส่งเสริมให้ชาวราศีธนูนั้นประสบความสำเร็จ ราศีมังกรเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าดาวประจำตัวคือดาวเสาร์ มังกร

ก็แปลว่าตัวเองเป็นวินาศแก่ตัวเองในลำดับที่ผ่านมา
และดาวพฤษฎีก็โคจรอยู่ในมุมที่เบื่อหน่ายเซ็ง
แต่พอหกตุลาคมคึกคัก
มันมาตั้งแต่สิงหากัญญาและราศีมังกรเนี่ยคึกคัก
เพราะฉะนั้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่จะมาถึง
จะเป็นเวลาที่ดีของชาวราศีมังกรคือ
จะเกิดสิ่งใหม่แต่ตัวเองต้องกลับไปเหนื่อยลากเลือดอีกครั้งหนึ่ง

คือจะมีโอกาสมามากมายแต่ก็ต้องทำด้วยตัวเอง จีจี้

ราศีมังกรเป็นราศีที่มีดาวเสาเป็นดาวประจำตัว
จุกจิกจู้จี้ขี้บ่นตามตรวจสอบตามจับผิดทุกสิ่งทุกอย่าง
แต่หลายปีที่ผ่านมากูเบื่อกูเซ็งกูไม่เอา
ตอนนี้จะเอาจะจับจะดูจะทำ

มาลุยอีกครั้งหนึ่งจะมีความคึกคักอย่างนี้เกิดขึ้น

แล้วก็เหลือเราอยู่แค่ไม่กี่คนสำหรับชาวราศีมังกร

ราศีกุมเนี่ยในระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ดาวประจำตัวโคจรเป็นอริแก่ตัวเอง
ส่งผลให้ชาวราศีกุมไม่ลงล็อกไม่ลงตัว
เบื่อเซ็งกวนประสาทชาวบ้านกวนประสาทตัวเอง
อารมณ์แปรปวนเป็นไบโพล่ามีปัญหา
แต่พอหลังจากที่ดาวพฤษฎีโคจรเดินดีในเรือนการงาน
จะมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นใหม่เงินทองเริ่มขยับขยื่น

แต่ตัวเองยังมีปัญหา มีปัญหาตรงไบโพล่าไง

ถูกต้องแต่เงินดีงานดี
และจะดีอย่างนี้ต่อไปตลอดปีสองร้อยหกสิบสองฟันทง
ราศีที่ผ่านจุดตายไปแล้วตั้งแต่ตุลาคม

หลังจากนี้ราศีมีนจะเป็นยังไงบ้าง
รู้ด้วยว่าผ่านจุดตายรู้ได้ยังไงอะ
เพราะอะไรราศีมีนจนถึงเพิ่งผ่านจุดตายมา
ก็ดาวประจำตัวโคจรเป็นมรณะกับเรือนชะตา
อาจารย์ไม่ใช่แค่ดูดวงว่าคนเกิดราศีมีนนะ

และอยู่ราศีมีนที่ปรึกษาหาลือเนี่ยมาตลอด
ปีที่ผ่านมาชาวราศีมีนเจอผู้ใหญ่เป็นพิษ
คนที่เคยรักไปมาหาสู่เมตตากลับให้โทษมีปัญหา
และที่ผ่านมาหนึ่งปีอยู่ในจุดตายเพราะดาวพระศดีเป็นมรณะ

ดาวพฤษฎีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมีนจึงโคจรพ้นจุดตาย
ดังนั้นจากนี้เป็นต้นไปเป็นเวลาแห่งการเกิดใหม่

แล้วจากนี้นะชาวราศีมีนนะขยันนะมันจะรวยลึกลับ
มันจะรวยลึกลับคือดาวมุตยูเนี่ยโคจรในเรือนการเงินราศีเมษ
เดือนการเงินชาวราศีมีน ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
แปลว่าชาวราศีมีนมีโอกาสรวยมากกับจนมาก
เพราะฉะนั้นมันอยู่มีเส้นบางกั้นไว้
ถูกต้องถ้าบ้านนี้เดือดมีจังหวะอะไรทำลงตัวเจอในสิ่งที่ใช่
ชาวราศีมีนไม่ทำอะไรที่ผิดกฎหมายและศิลธรรม
น้อมนำทำให้ร่ำรวยเกิดอัศจรรย์ปฏิหารในปีสองพันหกสิบสองนี้เป็นต้นไป
นี่ไงอ้าวโอเคก็เรียกว่าครบหมดนะครับ
ทั้งสิบสองราศีกับมูขั้นเทพจริง
นั่นก็คือเรื่องราวที่เรานำเสนอในค่ำคืนนี้นะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับอยู่ที่ใจของคุณ

ผมมูตัวพ่อหมูตัวแม่และอาจารย์ลักษณ์มูขั้นเทพลาไปก่อนนะครับ
พบกันได้ใหม่ในวันอังคารหน้านะครับกับรายการมูไนท์
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกลับถึงชั้น